ท่านผู้ชมครับไปตามหายายสำอางกันต่อนะฮะ
ยายสำอางหรือว่าป้าสำอางวัยหกสิบสองปีที่เพชรบูรณ์ที่ญาติญาติเชื่อว่าไปกินงูเจ้าที่อะ จนหายไปตั้งแต่สิบสองสิงหาคม เออยายสมอางกินงูเนี่ย
นะครับทุกผู้ชมครับวันนี้ทีมกู้ภัยก็ยังลงพื้นที่ค้นหาอยู่นะครับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ ผู้สื่อข่าวของเราไปกับญาติพี่น้อง ไปกับกู้ภัยวังโป่งรวมใจแล้วก็กู้ภัยชนแดนสงเคราะห์ด้วยปภด้วยอบตท้ายดงด้วยที่เพชรบูรณ์นะครับ
ไปค้นหานะครับ หลังจากล่าสุดเนี่ยเราพบเบาะแสว่า
มีคนเห็นป้าสำอางเนี่ยไปอยู่แถวแนวลำคลองร่องหอยพื้นที่บ้านดงหลงตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
แต่ว่าเห็นตั้งแต่นู้นอะสองสัปดาห์ที่แล้วอะ เห็นแกเดินลัดเลาะป่าตามแนวลำคลองร่องหอยอยู่อะ
ห่างจากบ้านราวสองกิโลเมตร แต่ว่าแกหายไปตั้งแต่ สิบสอง สิงหาคมนะ
กู้ภัยที่ไปช่วยค้นหาวันนี้ได้ออกค้นหาบอกว่าสำหรับชุดของเขาเนี่ยสามวันแล้วนะครับ
ไปทุกจุดที่มีคนเคยเห็นคุณยายหรือว่าคุณป้าก็แล้วแต่นะฮะจะเรียกเนี่ยนะฮะ
ก็ยังไม่พบตัวนะฮะวันนี้ล่าสุดวันนี้ไปหาตามแนวลำคลองร่องหอยที่มีคนบอกนะครับ
เป็นพื้นที่เหมืองทองนำหินมาทิ้งเอาไว้นะครับเป็นพื้นที่ป่าขนาดสิบเอ็ดไร่สามงาน
กู้ภัยสิบคนก็เดินเรียงหน้ากระดานปูพรมค้นหาแบบนี้นะครับ
วันนี้หาอยู่แปดชั่วโมงก็ยังไม่เจอนะฮะท่านผู้ชมครับ ยังไม่เจอป้าสำอางนะฮะ
ร่องรอยก็ไม่มีนะครับ ชาวบ้านที่เจอป้าตรงนี้เนี่ย
บอกว่าอยู่ห่างจากบ้านของนายประสูจน์ที่เขาเป็นคนแจ้งนะ ระยะทางสักสองกิโลเมตรนะครับ

หน้ากระดานปูพรมค้นหาก็ยังไม่พบร่องรอยอะไรครับ
โดยใช้ระยะทางประมาณห้ากิโลเมตรในการเดินหาในช่วงเช้าครับ
เราก็ได้เจอกับนายประสูจน์นะครับที่เขาเป็นชาวบ้านดงหลงที่ให้เบาะแสกับเจ้าหน้าที่ล่าสุดนะ
บอกว่าสักสิบเจ็ดสิบแปดวันมาแล้วอะ เขานั่งอยู่ที่บ้านอยู่อยู่มีฝูงพึ่งป่า
บินเข้ามาหาเขาบินวนไปวนมาก็เลยลองเดินตามฝูงพึ่งป่าไปเรื่อย
เผื่อจะไปดูรังพึ่งจะไปเจอรังพึ่ง
ก็ไปถึงจุดที่เป็นเหมืองห่างจากห่างจากบ้านสักราวสองกิโลเมตรนะครับแถวคลองร่องหอย
เดินข้ามเหมืองไปที่เป็นลานหินที่มีเหมืองล้อมรอบนะครับ
ก้มหน้าแล้วหัวเราะอย่างเดียว คือพี่ประสูจน์แกเลยบอก
งั้นแกก็เดินตามหารังพึ่งต่อ ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ
ก็ยืนเฉยยืนยืนก้มหน้าอยู่

อันนี้คือเจอตอนเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว

ตามร่างกายมีถลอก

รู้สึกว่าจะใส่เสื้อแขนยาวนะ
ผมไม่ได้สังเกตด้วยตอนนั้นคือเห็นแล้วถามแกไม่ตอบ
ผมก็เออคงไม่เป็นไรก็เดินเลยไปเลย เดินดูพึ่งต่อไป

แต่พี่ประสูจน์เขายืนยันว่าใช่อะเพราะว่าเขารู้จักเขาคุ้นเคยดีนะครับ

วันนี้ก็ครอบครัวเนี่ยพักการค้นหาหนึ่งวันนะครับ
เจ้าหน้าที่ออกค้นหานะครับเพราะว่าครอบครัวก็หามาสามวันติดนะครับ
มีหลานสาวนะที่วันนี้ก็ไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
พาทีมข่าวเราไปสารประจำหมู่บ้าน
ก็คือเจ้าพ่อโสมแดงหรือว่าเจ้าพ่อเขาหม้อ
ชาวบ้านแถวนี้เคารพนับถือมากนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะช่วงทำพิธีนะครับ ที่คนทำ
ไปที่รังสำอาง เอาลูกเอาเมีย ไอ้เจ้าพ่อสมแดงไปกินนะ ไอ้ยกโทษ ยกอภัยให้เขาเหอะเขาหายไปหายให้กลับมาเหมือนเดิมเขาตามสองวันสามวันแล้วก็ไม่เจอขอให้กลับมาเหมือนเดิมมาบ้านเขาตามตรงไหนก็ให้พบตรงนั้นนะ
เจ้าพ่อ ฉันก็ถามเขาบอกถามว่า

ไมถึงเป็นน้องฉันถึงเป็นอย่างนี้ เขาก็เรื่อยไปเรื่อยมาตอนนี้เขาก็หยุด ไอ้สองคนก็วิ่งหนีแล้วล่ะไอ้เราก็อยู่สองคนพี่น้องเราก็กลัว
ก็เลยไปตามนางสำอางเพชรสงคราม
ขันห้ามาด้วยไงมาขอขมาเขาอันนี้ลูกคือคาทองไง
มีไข่อยู่สองลูกไงที่เขาที่เขาลอกหนังแล้วเออ
ที่เขาลอกหนังแล้วเขาจะมีไข่อยู่สองลูก ก็เปลี่ยนเป็นลูกสอง
เป็นลูกสองตัวตอนที่มาตอนที่มาเลี้ยงเขาก็บอกลูกเขาสองตัว
เอากูเอาแต่เมียกูไม่ว่าแต่ลูกกูสองตัวเขาก็เอาไป อืม
ว่าตอนที่ยายอางถลกหนัง มีถามเขาอะบอกยายตัวใหญ่มีไข่ไหม
มี คือหลานสาวบอกเคยไปหาหมอดู
ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี่เองหมอดูบอกว่าเนี่ยมีงูเจ้าที่เขาบอกว่า
ยายก็ไปฆ่างูเจ้าที่อะแล้วค่ะคือเป็นเมียงูเจ้าที่แล้วมีไข่ในท้องอีกสองฟองอะไร
อย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีปฏิบัติการค้นหาต่อนะครับ
ท่านผู้ชมครับแต่ว่าทีมกู้ภัยบอกว่าเดี๋ยวต้องประชุมประเมินกันอีกครั้ง
ไปหาแทบทุกจุดแล้วแต่ยังหาไม่เจอ